เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของนักวอเล็กบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ทีมชาติไทยนะครับจะลงเล่นเกมรอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับไต้หวัน
ทำให้ช่วงเช้าที่ผ่านมามีการพักซ้อม
แล้วก็ทำกิจกรรมสนุกร่วมกันครับ นักตกลูกยางสาวชุด ยู สิบเก้า ไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมนะครับโดยที่อาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ให้นักกีฬาทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกันที่
ด้วยการเล่นซ่อนหาเพื่อเป็นการผ่อนคลาย
หลังจากเกมที่แพ้ญี่ปุ่นเมื่อวานนี้

ส่วนแท็กติกที่จะใช้กับไต้หวันนะครับ

ไต้หวันเป็นทีมที่เล่นบอลเร็วไม่ดี
ดังนั้นวันนี้จึงเน้นไปที่การเสิร์ฟที่แน่นอน

ทำให้โอกาสเป็นของไทยที่จะบล็อกทำแต้ม
นอกจากนี้ยังเน้นให้สาวไทยฝึกรับบอลแรกนะครับ

ซึ่งเป็นทีมที่เสิร์ฟได้ดีมากนะครับ

ไทยเจอกับไต้หวันเวลา สิบแปดนาฬิกา

ก็มีโอกาสที่จะเจอกับจีนนะครับ

เจอกับอินเดียเวลา สิบสี่ นาฬิกาครับ